มีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งนะฮะ
คลอดลูกได้สองเดือนปรากฏว่าเธอท้องเสีย
คือถ่ายหมดไส้หมดภูมิว่างั้นเถอะนะครับ
ไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเข้าห้องฉุกเฉินเขาฉีดยาให้
แล้วให้รับยากลับบ้าน
กลับบ้านมานะครับเสียชีวิตฮะ
ครอบครัวสามีติดใจสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุดารัฐอรุณภูลทรัพย
อายุยี่สิบหกปีครับเธอเป็นชาวพระประแดงสมุทรปราการ
เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
นายเกียรติอรันวันสายอายุสามสิบปี
เป็นสามีของผู้ตายเล่าแบบนี้บอกว่า
วันที่สิบสองพฤษภาคมครับภรรยาท้องเสียอย่างหนัก
เข้าห้องน้ำบ่อยถ่ายจนหมดเรี่ยวหมดแรง
แล้วก็นอนพักผ่อนแต่อาการไม่ดีขึ้น

สามีเล่าบอกแม้แต่ตอนเมียนอนอยู่น่ะ
ก็ยังถ่าย นอนหลับอยู่ก็ยังถ่ายออกมา

ก็เจ้าหน้าที่รีบพาเข้าห้องฉุกเฉินทันที
แล้วก็พอออกจากห้องฉุกเฉินนะ
สามีเล่าบอกภรรยามีอาการคล้ายกับเบลอยาที่ฉีดเข้าไป
จากนั้นโรงพยาบาลให้ไปรอรับยาแล้วให้กลับบ้าน
กลับมาบ้านไม่ถึงสองชั่วโมงภรรยาเสียชีวิตครับ
หลังเกิดเหตุโทรสอบถามโรงพยาบาลว่า
ทำไมไม่ให้เมียนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ได้รับคำตอบบอกว่าผู้ป่วยขอกลับบ้านเอง
เนื่องจากเป็นห่วงลูกที่เพิ่งคลอดได้สองเดือน

ไม่เชื่อเพราะอะไร เพราะว่าภรรยาเนี่ยคือก่อนเข้าห้องฉุกเฉิน เพราะอะไรคะ
บอกว่าเธอเธอเติมตังค์มือถือให้หน่อยเดี๋ยวเผื่อจะต้องนอนโรงพยาบาล
เขาบอกแบบนี้ อ๋อคือเตรียมตัวไปแล้ว
ใช่สามีก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ภรรยาผมจะขอกลับบ้านเอง
สามีของผู้ตายเรียกร้องให้โรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เพราะว่าสงสัยว่าภรรยาป่วยหนักขนาดนี้
ทำไมไม่ให้นอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาล

เข้าแจ้งความกับตำรวจสพสำโรงใต้แล้ว
เพราะว่าติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพื่อจะได้ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ
กลายเป็นลูกกำพาแม่ตั้งแต่แบบเบาะเลยนะคะ